กำลังเร่งให้การช่วยเหลือครอบครัวชาวซิมบับเว
เพื่อให้ลีภัยไปยังประเทศที่สามนะครับ
หลังจากที่มีปัญหาความไม่สงบในประเทศบ้านเกิด
แล้วโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพ
หนูน้อยเชื้อสายแอฟริกันพร้อมกับครอบครัว
ที่ยังคงติดค้างอยู่ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิของไทยมาร่วมสามเดือนแล้ว

ที่ได้โพสต์รูปคู่กับเด็กผู้หญิงตัวน้อยเชื้อสายแอฟริกัน
พร้อมมอบของขวัญเนื่องในเทศกาลวันคริสต์มัส
พร้อมระบุว่าสาวน้อยมาเชียจากซิมบับเวย์คนนี้
ติดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกับพี่ชายและครอบครัวมากว่า สาม เดือน
เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบภายในประเทศ
แต่จิตใจพวกหนูเข้มแข็งมากไม่งองแงไม่ดื้อ
อาจจะมีสนบ้างตามภาษาเด็ก
วันนี้สัญญากันว่าจะมีของขวัญวันคริสต์มัสมาให้
หนูดูจะตื่นเต้นหรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่รู้เจ้ามิลานพี่ชายของหนูดูตื่นเต้นมาก
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไปยัง
นายคณรุษพรโสพิษอายุ สามสิบเจ็ด ปี
พนักงานร้านดิวตี้ฟรีสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งเป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมเปิดเผยว่า
ครอบครัวของหนูน้อยได้เดินทางมาด้วยประมาณแปดคน

แต่เมื่อจะเดินทางกลับบ้านเกิดเครื่องบินไม่สามารถลงที่สนามบินได้
เนื่องจากขณะนั้นประเทศเกิดปัญหาความไม่สงบ
และครอบครัวจึงต้องติดอยู่ที่สนามบิน
โดยอยู่ในความควบคุมดูแลของท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นพื้นที่เฉพาะ ไม่ใช่นั่งนอนตามโซฟาภายในสนามบิน ตามที่ชาวโซเชียลได้วิจารณ์กัน โดยเด็กๆจะออกมาวิ่งเล่นช่วงบ่ายและเย็น
ด้วยอุปนิสัยที่ร่าเริงยิ้มเก่ง
จึงได้กลายเป็นขวัญใจคนที่ทำงานอยู่ภายในสนามบิน
ต่อมานายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ได้เดินทางเข้าเยี่ยมชาวซิมบับเวย์จำนวน แปด คน
เป็นเด็กสามคนผู้ใหญ่ห้าคน

ในระหว่างขอลีภัยไปยังประเทศที่สาม

จากกรณีที่ชาวซิมบับเวได้ติดค้างในสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งอยู่บริเวณส่วนผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่อง
ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

เพราะผู้โดยสารจะต้องผ่านการตรวจอาวุธอยู่แล้ว การที่เด็กเดินเล่นในสนาม

ที่ผ่านมามีผู้โดยสารตกค้างและนอนค้าง

ซึ่งอาศัยนอนอยู่ตามม้านั่งและโซฟา
นานที่สุดที่เคยพบคือสองอาทิตย์
ซึ่งทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกเชิงรนริมพดี
รองผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ได้เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงเดือนพฤษภาคม

ต่อมาได้ขอเดินทางออกจากประเทศไทย

เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบภายในประเทศ
แต่ถูกส่งตัวกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ
และปฏิเสธการกลับประเทศบ้านเกิด
ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลสัมภาษณ์
เพื่อดำเนินการตามกระบวนการผู้ลีภัย
โดยคงจะมีการหารือกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมต่อไป
สำหรับสถานการณ์การเมืองในสาธารณรัฐซิมบับเว

เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กองทัพซิมบับเวประกาศควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศ

ประธานาธิบดีโรเบิร์ตมูกาเบอย่างเบ็ดเสร็จ
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน
ได้ตั้งนายเอมเมอร์สัน อิมนังกากวา
เป็นประธานาธิบดีคนใหม่